งานเยอะเป็นเหตุหรือเปล่าไม่รู้นะ
อาจจะไม่มีเวลามองหาใครมอง

งานนี้เผลอแป๊บเดียว

แต่อยู่ในโหมดโสดมาก
สำหรับนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกันนพัฒน์ค่ะ
กาดอกจันทร์ด้วยว่าเป็นความโสดที่หัวใจว่างนานที่สุด
ตั้งแต่เคยโสดมาแต่งานนี้ค่ะใครที่กลัวหนุ่มกัน
เขาจะรับบทคนที่เหงานานเกินไปไม่ต้องห่วงนะคะ
ช่วงนี้ค่ะหนุ่มกันเขาบอกว่างานหลักของผมคือยุ่งเหมือนกันนะเลี้ยงหลาน

เนี่ยก็อยากจะมีใครให้ใจฟูอยู่บ้างแหละ
แต่ด้วยความที่ว่าเออโตขึ้นแล้วรักครั้งใหม่ที่มันจะเข้ามาในชีวิตนี่นะ
กันบอกว่าขอใช้เวลาคัดสรรแบบพิถีพิถันเป็นพิเศษค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเลยจริง วันวัน hundred percent เหรอคะโสด

ไม่อยากมีนะคืออยากมีอยากมีมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้รีบอะครับ
คือเวลาพอคุยกับใครอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบมีความ คิดเยอะกว่าเมื่อก่อน
เลี้ยงหลานไปก่อนครับแต่ว่าเป็นการโสดที่นานมากตอนนี้
หนุ่มกันรีบบอกทันทีว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะในกอไผ่มีอะไร

ครั้งนึงเนี่ยนะคู่นี้เขารับบทเป็นพ่อลูกกัน

ก็คงต้องขอเกาะความดังของน้องอาอาย

ฉากที่ คุณเปรมแม่พลอยเนี่ยต้องเดินจูงไปท่าเรือ

ไม่ได้ว่าจะรักเลิกแล้วรักแบบอยากมีสร้างครอบครัวลงหลักปักฐาน
ปีก็นานไปหรือเปล่าหล่อแบบนี้เนาะ
รอลุ้นนะคะเออนะคะว่าสาวคนต่อไปจะเป็นใคร นะจ๊ะนี่เมื่อกี้ที่